เฮ้ยส่งจากรุ่นสู่รุ่น แล้วปัจจุบันขายอยู่ที่ ดีเลย
ครับ นี่ไปกันที่ตลาดนัดลานปูนตำบลมาบตาพุธอำเภอเมืองจังหวัด
ระยองนะครับร้านไก่ย่างสดฮะของคุณพี่คนนี้อมรรัฐมีศรี
เปิดขายไก่ย่างตรงนี้มานานเป็นเวลาสองปีแล้ว ขายดิบขายดีจริง ว้าว
อุ้ยดูข้าวเหนียวคุณ หิวเลยอะ นี่นี่นี่ เห็นแล้วหิวเนาะ
คุณอมรรัฐนะครับเจ้าของร้านก็เล่าว่ามีอาชีพขายไก่ย่างมาตั้งแต่อายุสิบแปดนะฮะ
ขายมาตั้งแต่ตอนยังวัยรุ่นตอนนี้ก็ยังขายอยู่แต่เดิมขายอยู่ที่
หนองคาย จากนั้นก็ย้ายมาที่จังหวัดระยอง ค่ะ
ขายอยู่ที่นี่ ครับแล้วก็มีสูตรเด็ดเคล็ดลับที่ถ่ายทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ข้ามภาคเลย
แล้วตัวเองก็คิดค้นขึ้นมาเองด้วยแต่ว่าเคล็ดลับที่ว่านั้นคืออะไร
แล้วอะไรคือวิทยายุทธ์ที่ทำให้เธอนั้นขายไก่ย่างได้ขายดิบขายดีขนาดนี้

ต้องเละต้องนิ่มแต่ใช้มือมันจะจะทั่วหมดไง เวลาหมักมันก็จะทั่วถึงหมดเลย มันจะอร่อยหนังเนื้อมันจะนุ่มจะไม่แข็ง อ๋อ เคล็ดลับ เป็นไงล่ะ
ชานี่คือนี่ไงถ่ายทอดพลังวิทยายุทธ์เข้าสู่เนื้อ

ปั๊บเข้าไปทุบปุ๊บปับปุ๊บปับปุ๊บปับ

ทีนี้ไก่มันก็จะ มีความนุ่ม แต่ไม่ถึงเละ นุ่ม
นอนกลางขาหรือเปล่านั้น เอาแบออกมาอย่างนี้เพื่อที่จะได้หมักเข้าสู่เครื่องเทศมันจะได้ซึมลึกเข้าไปในเนื้อ
เออแล้วเสร็จแล้วก็มามัดมัดมัดให้มันเข้ากับตัวไม้ที่ใช้เสียบไก่เพื่อจะเอาไปปิ้ง
ให้มันอยู่คงที่ เสร็จปั๊บนะครับคุณผู้ชมครับก็ไปปิ้งย่างได้เลย
โอ้โหเขาบอกว่า รสชาติเนี่ยนะฮะสุดยอดแล้วความพิเศษเคล็ดลับก็อย่างที่เห็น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
เพราะฉะนั้นของดีต้องรีบไปหาซื้อครับ
แต่ถ้าหากว่าวันไหนไปขายอยู่หน้าเทศบาลนะครับ
เขาก็จะทำมาเพิ่มหน่อยหนึ่งอาจจะมากกว่ายี่สิบตัวสักนิดหนึ่ง
เพราะแถวนั้นคนเยอะยี่สิบเอ็ดตัว

แต่หมายถึงว่าถ้าไปขายอยู่ที่หน้าเทศบาลก็น่าจะเยอะกว่ายี่สิบตัว

คุณผู้ชมครับอยากจะไปทานกันใช่ไหม

หน้าตลาดลานปูนมาบตะพุธตำบล เนินพยอม

ขออภัยครับถนนเนินพยอมตำบลมาบตะพุธอำเภอเมืองจังหวัดระยองโอ้ย

เป็นไก่ทุบแล้วค่อยย่าง
แล้วดูสิเขาเลือกชิ้นเนื้อที่แบบใหญ่มากนะ
ก็ดูเนื้อแน่นมาก
เอามาทั้งตัวแหละคุณผู้ชมคิดดูสิคะ
แล้วก็ใช้กลมเคล็ดลับยุทธวิธีที่ถ่ายทอดกันมา
แบบนี้มันทำให้แบบรสชาติเป็นเอกลักษณ์จริง
เจ็บมือ ทุบทุบตุ๊บตุ๊บตุ๊บตุ๊บตุ๊บไปแบบนี้

เราก็เลยนำเสนอไปใครอยู่แถวนั้น
หรือผ่านไปก็ไปลองชิมลองทานกันดูได้นะคะ